มาต่อกันที่เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะก็กลับเข้าค่ายฝึกซ้อมแล้ว
แล้วเจ้าแหลมก็บอกด้วยว่าอยากจะกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งค่ะ
ความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะคะอดีตแชมป์โลก
หลังจากเสียแชมป์ให้กับฮวนฟานเซสโกเอสตราด้านะคะนักชกชาวเม็กซิกัน

ล่าสุดนะตอนนี้กลับมาเริ่มฝึกซ้อมอีกครั้งแล้วนะคะที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ
ก็มีเสี่ยหุยนายสุรชาติพิสิวุฒินันท์นะคะเจ้าของค่ายและผู้จัดการของศรีสะเกษดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ซึ่งเสียหุยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าศรีสะเกดก็เข้ามาฝึกซ้อมได้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ก็มีการลงนวมเพื่อที่จะ เพิ่มความฟิตของร่างกาย
ซึ่งก็เริ่มเข้าที่หลังจากที่หยุดพักไปนานกว่าสองเดือนด้วยกัน
จากนี้ก็จะค่อยเพิ่มโปรแกรมการฝึกซ้อมขึ้นเรื่อย
จะมีการนำเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใช้มากขึ้น
เน้นเรื่องของการดูแลกล้ามเนื้อจากการว่ายน้ำ
รวมถึงการดำน้ำเพื่อดูแลระบบการหายใจด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนอยากรู้ก็คือ
เรื่องของคู่ชกของศรีสะเกดในไฟล์ต่อไปนะคะ
น่าจะมีความชัดเจนกันในช่วงปลายเดือนนี้นี่แหละ
เนื่องจากว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้ามากกว่า
เป็นไฟล์บังคับที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันนะคะ
ส่วนศรีสะเกดเองเขาก็ออกมาบอกค่ะว่า
รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาฝึกซ้อม
ครั้งนี้ตั้งใจมากเป็นพิเศษนะคะ
ขณะที่ชีวิตครอบครัวในช่วงหยุดพักเบรกสองเดือนที่ผ่านมา
ก็กลับไปดูแลสวนทุเรียนกับภรรยาที่จังหวัดชุมพร
ที่พ่อตายกพื้นที่ให้กว่า สามสิบ ไร่ด้วยกันนะคะ
รวมถึงรับราชการตำรวจที่จังหวัดศรีสะเกดด้วย

แล้วก็ทำให้อยากจะกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งให้ได้ค่ะ

ผมก็จะเอาแชมป์กลับมาเมืองไทยอีก
แล้วก็เป็นไปได้ถ้าชนะนะ